แอบชอบเจ๊เจ้าของร้านเป็นแม่ม่ายนะฮะ

สิ่งที่สารวัตรกำนันทำก็คือ
ยิงเจ๊เจ้าของร้านดูภาพ

แล้วก็ไม่ยอมฮะสุดท้ายเสียงปืนดังปั้ง

ภาพเหตุการณ์ขณะที่เจนีครับ

เป็นเจ้าของร้านขายของชำอยู่ในพื้นที่

นายน้อยคือใครเขาเป็นสารวัตรกำนัน
อำเภอป่าบอนครับและเป็นผู้ก่อเหตุ

เอาปืนเก็บก่อนอย่าเอาปืนออกมา

ผู้ก่อเหตุลั่นไกลปั้ง

หลังจากนั้นเจนีนั้นล้มกองลงกับพื้น
สิ้นใจตายตรงบริเวณหน้าร้านครับ

ผู้ตายครับป้าเอียดป้าเอียดบอกว่า

เนี่ยนะที่คนในชุมชนเขาจะเรียกกันเนี่ย
เป็นคนนิสัยดีชอบทำบุญ
เป็นแม่ม่ายมีลูกสองคน
คนโตเป็นผู้ชายทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ส่วนลูกคนเล็กเป็นผู้หญิงอยู่บ้านเดียวกันกับเจนีเขานั่นแหละ
แต่ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยคิดว่าลูกสาวคนเล็กคงไม่อยู่บ้าน
เป็นจังหวะนั้นพอดีแล้วนายน้อยเนี่ยบุกมาที่ร้าน
ก็คงไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้หรอก
พอจะรู้อยู่บ้างว่าเหมือนกับนายน้อยคนก่อเหตุ
มาชอบพอติดพันเจนีเขา
ทำให้มีผู้ชายมาชอบพอเป็นเรื่องธรรมดาแหละ

ที่เหลือนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ลองฟังเพื่อนของผู้ตายเล่าเพิ่มเติมครับ

นายน้อยเนี่ยนะฮะไปมาหาสู่กับเจนีอยู่เป็นประจำ
และคาดว่าสาเหตุที่ทำให้นายน้อย
ซึ่งเป็นสารวัตรกำนันอำเภอป่าบอนเนี่ย

เนื่องจากโมโหที่ว่าโทรหาผู้ตาย

โมโหบุกมาถึงปั๊บอาจจะบวกกับความเมาด้วย
ทะเลาะกันทะเลาะเสร็จแล้วนายน้อยฮะ
ชักปืนออกมาเกิดการยื้อแย่ง
แล้วปืนก็ลั่นหนึ่งนัดโป้ง

ต้องตรวจสอบนะฮะจังหวะการเดินของนายน้อยหลังจากก่อเหตุแล้วยังเดินเป๋
เลยเหมือนจะเซด้วยอันนี้ก็ต้องตรวจสอบนะฮะว่า
ตอนก่อเหตุนั้นคือเขามีสติครบถ้วนหรือไม่อย่างไร
หลังเกิดเหตุครับตำรวจนั้นไปตามตัวนายน้อยที่บ้านพักยังไม่พบตัว
อยู่ระหว่างการติดตามตัวนะฮะและเตรียมจะขอสารออกหมายจับนายน้อยผู้ก่อเหตุต่อไป
ทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบนะครับ ค่ะ